มาจับเอเย่นค้ายาเสพติดกันต่อ
เป็นพื้นที่จังหวัดสงขลา

เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับถึงในบ้านนะคะ
นอกจากได้ยาบ้ายาไอซ์และอาวุธปืน

ที่ได้จากการขายยาบ้าที่เก็บซุกซ่อนไว้ในกล่องในบ้าน

คือเป็นเงินสดทั้งหมดนะเป็นเงินสดรวมแล้วประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะ
ตำรวจก็ปิดล้อมบ้านพักของนายคำรณคำพักดีหรือว่าเบ้น
อายุยี่สิบห้าปีนะคะอยู่ในตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่ง
หลังจากที่สายสืบประกบนานแล้ว
ไปพบหลักฐานที่ค่อนข้างแน่ชัดว่า
คนคนนี้เป็นเอเย่นค้ายาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่ด้วย
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในบ้านบอกตกตะลึงเพราะว่าไปพบเงินสด
นี่ค่ะมัดเป็นก้อนรวมกันอยู่ในหีบเหล็กซึ่งทำขึ้นเป็นพิเศษ
หีบเหล็กนี้อยู่ภายในห้องนอนรวมทั้งของกลางที่ไปยึด
นอกจากเงินแล้วเนี่ยนะคะมีรถกระบะด้วย สำหรับเงินเนี่ยรวบรวมไว้ได้ สี่สิบแปด มัด
เงินเหรียญก็มี สาม ถุงใหญ่ ประมาณการเงินสดที่พบเบื้องต้นน่าจะเกือบ หนึ่ง ล้านบาท
ตำรวจก็ยึดไว้ตรวจสอบเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นเงินที่ได้จากการขายยาบ้านี่แหละ
นอกจากนี้ในบ้านไปพบยาบ้าอีก แปดสิบสาม เม็ดไอซ์ ยี่สิบห้า กรัม น้ำใบกระท่อม
และอุปกรณ์การผลิตน้ำใบกระท่อมปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกและยึดรถกระบะหนึ่งคัน

หลังจากนี้ตำรวจบอกจะตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายคำรณรวมทั้งบรรดาญาติสนิท
เพราะคาดว่าน่าจะมีการโยกย้ายเงินบางส่วนโดยเฉพาะเงินสดไปเก็บไว้
เหมือนที่พบในบ้านในคำรณโดยทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องถูกดำเนินคดีค่ะ